ข่าวแรกมาที่เรื่องของการเมืองกันก่อนแล้วกันนะ

กลับบ้านนะ เออพาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับบ้านครับขณะที่พรรคการเมืองหลายพรรคเองก็มีการเริ่มเปิดนโยบายเด็ดบ้าง แล้วพลเอกประยุทธ์อยู่ไหน
จะสร้างเศรษฐีใหม่เพิ่มเงินในกระเป๋า
หรือว่าชูนโยบายเพื่อผู้หญิงกันบ้าง
เอาไปดูหน่อยว่าพักไหนเขามีนโยบายเด็ดอะไรบ้าง
ช่วงโค้งสุดท้ายยี่สิบวันสุดท้าย
ก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้าไปเลือกตั้ง
ว่าจะเอาพักไหนเอาใครเป็นนายกนะครับนี่

เสื้อสีฟ้าก็ต้องพักประชาธิปัตย์นะฮะ

แต่ว่าภาพนี้เป็นภาพลงพื้นที่ไปพบกับประชาชนก่อนนะครับ
ลงพื้นที่ไปหาประชาชนไปถ่ายรูปไปเนี่ย

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์พร้อมแก่นำเข้าลงพื้นที่

แล้วก็ลากยาวไปถึงสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ขึ้นรถแห่ซาเล้งพ่วงข้างไปที่ปัตตานี

เขาบอกว่าถ้าไม่ชอบให้ประชาชนเป็นใหญ่
อยากให้เป็นอยู่เหมือนเดิมก็เลือกพักที่กำลังบริหารอยู่
ขณะที่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยดีหรือยัง
คือพักนั้นเขาชอบบอกไงว่าตอนนี้ทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว

ไปดูฝั่งคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์กันหน่อยนะคะ
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็ไปช่วยผู้สมัครพักหาเสียงที่ลำพูน

บอกว่าขอยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์ลงสู่สนามเลือกตั้ง
แต่พลเอกประยุทธ์ตอนนี้เนี่ยมีหมวกอยู่สามใบ

ลงสมัครรับเลือกตั้งมาขึ้นเวทีปราศัยแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยอยากชวนมาร่วมเวทีดีเบตจังเลย
ซึ่งวันนี้นะคะพักเพื่อไทยจะเปิดนโยบายด้านเศรษฐกิจ
ลดหนี้เติมเงินลดภาษีสร้างเศรษฐีใหม่
ซึ่งถือเป็นนโยบายโค้งสุดท้ายค่ะ
ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์นะครับ
เลขาธิการพักพลังประชารัฐก็บอกว่า
เรื่องที่จะวางตัวพลเอกประยุทธ์จะไปช่วยหาเสียง
คาดว่าจะมีความชัดเจนในสองวันนี้
ต้องปรับแผนให้สอดคล้องและตรงเวลากับของผลเอกประยุทธ์ด้วย
ก็ขอให้จับตามองในช่วงสามสัปดาห์สุดท้ายของพรรคการเมือง

เช่นเดียวกันกับทางด้านของนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับ
โศกภักดิ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ที่มีข้อจำกัดสามารถลงพื้นที่ได้เฉพาะช่วงเช้าเย็นในวันธรรมดา
รวมไปถึงเสาร์อาทิตย์ที่เหลืออยู่อีกสักประมาณ สองสาม สัปดาห์
เพราะว่าเขาก็บอกย้ำแล้วว่าห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐ
หรือว่าเวลาของรัฐที่ทำงานอยู่เนี่ยไปหาเสียง
รถไม่ได้บุคลากรไม่ได้ เอาเวลา งาน ไม่ได้ อะไรก็ไม่ ได้ทั้ง นั้น
ไม่ได้เลย นะฮะแต่ยืนยันจะไม่กระทบต่อการบริหารงานราชการแผ่นดิน
ในขณะนี้เพราะว่าเขามีทีมกฎหมายดูแลอยู่
จะไม่ทำอะไรโดยภารการเราถามกรกตเสมอว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เพื่อความรอบครอบและเชื่อว่าผลเอกประยุทธ์นั้นลงพื้นที่ก็จะเป็นสีสัน
ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นพลังอย่างหนึ่งที่กำลังหลักของพรรคเลยก็ว่าได้
มีนาคมนี้รอดูว่าพลเอกประยุทธ์จะขึ้นเวทีปราศัยเวทีแรกหรือเปล่า
ส่วนพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโฆษกพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ออกมาพูดถึงผลสำรวจความเห็นประชาชนจากสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะคะ
คือซุปเปอร์โพลเนี่ยระบุว่าลักษณะของนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนต้องการคือ
นี่เขามาแหวกนะ ผู้ชายที่มีอายุ ห้าสิบ ปี และเป็นอดีตผู้บริหารระดับสูง
เขาบอกโอ้โหนี่มันตรงกับบุคลิกของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักเลยนะ
เนี่ยเขาบอกเลยว่าประชาชนเบื่อคนเดิมแล้วอยากได้คนใหม่เข้ามาบริหารประเทศกันบ้าง
หลายคนก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ากว่านายอนุทินจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ย
ลุกคลุกคลานมาขนาดไหนและทั้งหมดไม่ใช่โชคช่วยแต่คือความสามารถล้วนค่ะ

เขาก็บอกแล้วเขาจะชูเรื่องของนโยบายกัญชาเสรี

ทำให้ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมากขึ้น

ขณะที่พักเพื่อชาตินะฮะเย็นเมื่อวานก็เปิดเวทีปราศัยใหญ่

ก็มีแก่นำผลัดเปลี่ยนขึ้นไปประสัยครบทุกคน

หัวหน้าพักนายยงยุติยภัยรัฐ

คือภาพมันภาพจำยังชัดเจน
ก็มาในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งพักแล้วกันนะครับ

มีประชาชนคนที่สนับสนุนไปร่วมฟังปราศัยเยอะเหมือนกัน
นายจตุพรพรมพันธ์กล่าวตอนหนึ่งบอกว่า
เชื่อว่าฝ่ายสืบทอดอำนาจจะแพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้ มีการปลุกระดมมวลชนกปปสนะทำให้มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยถูกปลุกขึ้นมาเช่นเดียวกัน
แต่ประชาชนไม่ต้องมาชุมนุมกันอีกนะ

รอแค่ยี่สิบสี่มีนาคมให้ไปลงคะแนนเสียง
เขาบอกว่าให้ใช้ปากกาเนี่ยไปฆ่าการสร้างประชาธิปไตยนะฮะ
เขาบอกให้ใช้ปากกาไปฆ่าพระเด็จการ
แล้วก็ไปสร้างประชาธิปไตยให้มันเข้มแข็งแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายจตุพรนะฮะ
วันนี้ผมมาขอเสียงพี่น้อง ให้เลือกพรรคเพื่อชาติ
เพื่อเอาพลเอกประยุทธ์กลับบ้านเสียทีครับพี่น้องหลาย
เอาทักษิณกลับบ้านไม่ได้แต่เอาพลเอกประยุทธ์กลับบ้านได้

วันที่ ยี่สิบสี่ เลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้ท่วมท้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก ที่

ถ้าเดินไปถึงสามร้อย

ประยุทธ์ได้กลับบ้านอย่างแน่นอน
แหม่บรรยากาศทั้งการ คือการใช้วาจาเลือกใช้คำวิธีการเนาะ

พูดปุ๊บก็จะมีคนเฮ้ตบไม้ตบมือกันไปนะฮะ
บรรยากาศก็คุ้นเคยแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องของหาเสียงแล้วกัน
นี่หาเสียงนี่หาเสียงเขาบอกแล้วว่าอย่ามาชุมนุม
มีนาออกไปชุมนุมที่ครูหาเลือกตั้งก็พอ

ค่าประเด็จการแล้วก็สร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับ
ศูนย์ดุสิตโพเขาเปิดเผยผลสำรวจความเห็นของประชาชนนะ
บอกว่าหลังเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยใกล้เลือกตั้งเนี่ย
ประชาชนส่วนใหญ่มองว่าความขัดแย้งทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้ง
ยังพอกันตอบมา
หกสิบเอ็ดจุดสี่แปด ขณะที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด มองว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยจะขัดแย้งมากขึ้น

นอกจากนี้ประชาชนร้อยละหกสิบแปดจุดศูนย์เก้ายังยังเห็นว่ามีโอกาสที่บ้านเมืองจะวุ่นวาย
เหมือนก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาบริหารประเทศ
ถ้าไม่มีการป้องกันปัญหานี้อย่างดีพอ
เนี่ยครับก็เป็นโอกาสที่มันจะเกิดความขัดแย้งเนี่ยครับ
ก็เป็นความเห็นของประชาชนที่ออกมาจากสวนดุสิตโพนะครับ